สถานการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้กันก่อน
ก่อนจะเข้าเดือนรมดรเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะถ้าสังเกตดูนะ
จะมีเหตุการณ์ลักษณะนี้ทุกปีคือรอบทำร้ายเจ้าหน้าที่
คนร้ายนี่กดระเบิดแสวงเครื่องนะครับถล่มรถตำรวจ
ทำให้ตำรวจท่านเสียชีวิตไปสองนาย
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกสองนายฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสายชนบทบ้านบาเจาะเขื่อนบางลาง

ตำรวจชุดปฏิบัติการจู่โจมและชุดลาดตระเวนนะครับ
ได้รับภารกิจส่งหมายเรียกพยานคดีการจราจรในพื้นที่
จึงขับรถกระบะของทางราชการไปทั้งหมดสี่นาย
พอไปถึงจุดนี้ครับคุณผู้ชมฮะจุดที่นี่ครับ
หงายท้องล้อชี้ฟ้าอยู่เนี่ย
คนร้ายกดระเบิดตูมเดียวครับรถลงไปอยู่ข้างทางแบบนี้เลย
คนร้ายนะครับสาดกระสุนใส่รถตำรวจตำรวจก็ยิงสู้ไม่ถอยเหมือนกัน
สิ้นเสียงปืนครับคนร้ายใช้ความชำนาญพื้นที่หลบหนีไป
เจ้าหน้าที่เสียชีวิตไปสองนายนะครับแล้วก็บาดเจ็บสาหัสอีกสองนาย
สำหรับนะฮะสองนายที่เสียชีวิตในหน้าที่คือ
ตำรวจเอกวิวัตรรักชาติท่านถูกระเบิดนะครับ
ไม่รู้สึกตัวได้รับบาดเจ็บรุนแรงบริเวณเส้นเลือดใหญ่
ที่คอด้านซ้ายจากแรงระเบิดท่านเสียชีวิตทันทีครับ
อีกท่านหนึ่งคือสิบตำรวจตรีนัชพลพรมมณี
มีบาดแผลกล้ามเนื้อทรวงอกอักเสบจากแรงระเบิด
อาการสาหัสเสียชีวิตในเวลาต่อมาที่โรงพยาบาล
อีกสองท่านที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ท่านแรกคือสิบตำรวจโทซูฟรีนรภา
มีบาดแผลนะครับกล้ามเนื้อทรวงอกอักเสบจากแรงระเบิด
อีกท่านหนึ่งคือสิบตำรวจตรีอัศราวุฒิราป้อม
กล้ามเนื้อสวงอกอักเสบจากแรงระเบิดครับ

คนร้ายฝังระเบิดแสวงเครื่องแบบสายลาก
น้ำหนักประมาณยี่สิบกิโลกรัมนะฮะ

พอรถของเจ้าหน้าที่มาถึงจุดเกิดเหตุ
คนร้ายกดระเบิดแล้วยิงซ้ำนะฮะแต่เจ้าหน้าที่ยิงตอบโต้คนร้ายหนีหนีเข้าป่าฮะหนีเข้าป่าเจ้าหน้าที่เชื่อว่าการ
ก่อเหตุครั้งนี้น่าจะเป็นการสร้างสถานการณ์ก่อนเดือนรอมฎอนซึ่งจะเกิดเหตุลักษณะนี้เกือบทุกปี
ล่าสุดพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข

ทราบเรื่องแล้วและท่านได้สั่งการทันที
ให้กองสวัสดิการสำนักงานกำลังพล
เร่งดำเนินการปูนบำเน็ตและสิทธิต่าง

และได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่
และขอขอบคุณกำลังพลทุกนาย
ที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังปกป้องประเทศครับ
ค่ะก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้สูญเสียด้วยนะคะ